คือเรื่องของในเต้ยที่คลั่งยาผมเชื่อเหลือเกินว่า
ตกใจกันตั้งแต่เขาก่อเหตุ
สองคดีสองศพ

คือตอนแรกก็แค่ไม่จ่ายตังค่าน้ำมันไง

แล้วก็คลั่งไปยิงหัวเขาขณะที่เขานอนเปรย์อยู่อีกนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
มันมีรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดความวุ่นวายขึ้นนะฮะ
ตอนทำแผนเนี่ยทั้งสองจุด
เดี๋ยวเราดูคลิปกันก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ครับโอ้โหเหตุวุ่นวายเลยนะ
คุณผู้ชมครับจากนี้ผมจะเรียกผู้ต้องหาว่าเต้ย
แล้วจะเรียกคนตายว่าก๊อฟนะเพราะว่าชื่อจริงเขาเหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมงง

คือเขาเอาเต้ยเนี่ยนะครับไปทำแผนฆ่าก๊อฟนะครับ
ซึ่งเป็นเด็กปั๊มนะฮะในปั๊มริมถนน
ปฐุมสามโคกตะบนบางโพเหนือ

ขณะทำแผนเรื่องนี้มันไม่น่าเกิดขึ้น

เหมือนกันนะเป็นเพื่อนของในเต้ยผู้ต้องหา
มากันประมาณสิบคนมาดูการทำแผน

เข้าไปกระชากแขนและจะโดดถีบพี่ชายของก๊อฟ
ที่เป็นคนตายอะ ครับ เนี่ยฮะ
คือจริงญาติของก๊อฟเขาก็เสียใจอยู่นะ

ญาติญาติและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าห้าม
เขาห้ามด้วยตะโกนด่าด้วยคราวนี้วุ่นสิครับนะฮะ
จากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาป่วนเนี่ย

แล้วก็ขับออกไปจากจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็วเลย
ครับนะฮะบรรยากาศระหว่างการทำแผนเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ตำรวจคุมตัวในเต้ยไปจำลองเหตุการณ์ครับ
ตั้งแต่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในปั๊มนะ นะครับมาเติมน้ำมันสี่สิบบาท ค่ะ
แต่เต้ยบอกก๊อฟบอกไม่มีเงิน
แล้วก็เอามีดสปาต้าออกมาขู่
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากปั๊มไปก่อน
ผ่านไปสักประมาณสิบนาทีได้เต้ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่ปั๊มอีกครั้ง

จากนั้นก็ชุลมุนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ที่พื้น
ค่ะ จากนั้นเต้ยใช้มีดกระหน่ำแทงก๊อฟหลายครั้ง
จนก๊อฟเนี่ยวิ่งเจ็บคุณผู้ชมหนี
หนีเข้าไปเสียชีวิตอยู่ที่มินิมาตร ครับ
แล้วเต้ยยังตามไปแทงซ้ำอีกนะ
แทงซ้ำจนเสียชีวิตจุดนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็เดินออกมามาขี่รถมอเตอร์ไซค์

ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปพบหลักฐานนะ

ก็ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
นายเต้ยไม่พูดจาอะไรกับใคร
ไม่ตอบคำถามนักข่าวก้มหน้าก้มตา
แล้วก็เล่าวิธีการก่อเหตุกับตำรวจเท่านั้นนะครับ
มีอีกช่วงหนึ่งคือทีมข่าวก็พยายามที่จะสอบถามนายเต้ย
ไม่ว่าจะเหตุผลของการลงมือก่อเหตุ

แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามว่าอยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือไม่
นายเต้ยตอบออกมาเพียงสั้นว่าอย่างไร

ท้ายแล้วก่อนที่เราจะไม่ได้พูดมีอะไรอยากพูดกับเขาไหม
โทษ เฮ้ยลูกผู้ชาย ขอโทษ ขอโทษครับ พูดเลยครับ พูดเลยครับ พูดเลยค่ะ อะไรนะ

แหละครับคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เสร็จนะ
ตำรวจก็จะต้องนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้นะครับ
ปรากฏว่าญาติของผู้ตายก็พยายามเข้ามาถามนายเต้ย
ว่าฆ่าฆ่านายก๊อฟทำไม
แล้วก็กลายเป็นเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้น
เมื่อเพื่อนของผู้ต้องหาเพื่อนของนายเต้ยเนี่ย
ก็เข้ามาปะทะคาบรมกับทางญาติของผู้ตายเหมือนกันนะครับ
เพื่อนของนายเต้ยก็มาดูแผน
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพเป็นสิบคนเหมือนกัน
ทีนี้ต่างฝ่ายต่างกลุ่มต่างก็ต้องกระชากแขน
ดึงตัวกลับบ้านนี่คือญาติของนายก๊อฟ
พยายามที่จะพาญาติกลับบ้าน
ส่วนนี้เพื่อนของนายเต้ยนะครับก็ถูกกระชากแขนขึ้นรถ
กลับบ้านกลับช่องแยกย้ายกันไปเหมือนกันนะฮะ
นี่คือการทำแผนที่ปั๊มน้ำมัน
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าจริงการทำแผน
เขาไม่ได้เรียงตามการเกิดเหตุนะ

มันเกิดเหตุที่ปั๊มน้ำมันก่อนคือตอนกลางคืน

ใช่แล้วหลังจากนั้นพอช่วงเช้าช่วงสายของวันรุ่งขึ้น

คือเอาปืนไปยิงเพื่อนบ้านที่กำลังนอนเปรย์อยู่

ตำรวจเนี่ยเขาทำแผนกรณียิงเพื่อนบ้านก่อนนะคะเออทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนที่เขาคุมตัวในเต้ยไปทำแผนที่บ้านของนางสาวมะลิวัลแสงจันทร์อายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตบ้านอยู่ในซอยทางเข้าวัดเจดีทอง
แล้วนางสาวมะลิวัลเนี่ยนะคะโดนในเต้ยเนี่ยบุกเข้ามาเอาปืนเนี่ยยิงจนเสียชีวิตขณะนอนเปลยวนอยู่ใต้ถุนบ้าน
ทีนี้ค่ะจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องวางกำลังตำรวจยี่สิบกว่านายดูแลความปลอดภัย
เพราะว่าแน่นอนเหตุสลดเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยจ้องจะรุมประชาธรรมอยู่แล้วนะคะ
ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็มาดูการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับเพราะชาวบ้านบอกโอ้โหโหดเหลือเกิน
ใจร้ายเหลือเกินอยู่เอาปืนมายิงคนอื่นขณะที่เขานอนอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยแล้วเต้ยเนี่ยจะอ้างว่าผู้ตายเนี่ยไปข่มขืนลูกของในเต้ยได้ยังไง
ในเมื่อผู้ตายก็เป็นผู้หญิงแล้วเต้ยก็ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีลูกทีนี้ค่ะการทำแผนเนี่ยไล่เรียงกันหน่อย
จุดแรกเนี่ยนะคะ อันนี้สำหรับเหตุยิงเพื่อนบ้านนะ จุดแรกก็คือบริเวณเปลยวนใต้ถุนบ้านครับ
จุดตรงนี้นางสาวมะลิวัลย์ผู้ตายเนี่ยเขาก็นอนเล่นอยู่หลังจากนั้นนายเต้ยเดินตรงเข้ามาเลยใช้อาวุธปืนจ่อยิงบริเวณหน้าผากจนเขาตาย
แล้วจุดที่สองเนี่ยก็คือบ้านของนายเต้ยบ้านนายเต้ยเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านที่เขาไปยิงเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
จุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเข้าไปไปเจออาวุธมีดเปื้อนเลือด
มีดเนี่ยที่ใช้แทงกอล์ฟเด็กปั๊มแล้วก็เจอเสื้อผ้าเปื้อนเลือดที่ในเต้ยเนี่ยสวมใส่ตอนที่ไปแทงเด็กปั๊ม
อันนี้คือจุดที่สองส่วนจุดที่สามกับจุดที่สี่เนี่ยเป็นจุดที่ซ่อนอาวุธปืนที่ใช้ยิงเพื่อนบ้านคือนางสาวมะลิวัลย์
อันนี้ไปดูจุดที่สามจุดที่สี่นี่คืออยู่ใน ห้องนอนนะคะ หลังจากนั้นก็พาไปชี้จุดที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วจุดที่ ยิงปืนลงพื้น ครับอ่าฮะครับ ครับ
รวมถึงจุดสุดท้ายคือจุดที่นายเต้ยเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าตอนที่ออกจากบ้านของนางสาวมะลิวัลย์หลังจากฆ่าเขาแล้วอะค่ะ อ่าฮะ
ทีนี้การทำแผนตามจุดต่างเนี่ยนะสามีของนางสาวมะลิวัล
กับญาติญาติเนี่ยออกมายืนดูแล้ว ดูด้วยอารมณ์แบบพี่เบิร์ตโกรธแค้นอะ
เออตะโกนด่าทอในเต้ยตะโกนถามอะยิงทำไมยิงเมียเขาทำไม

อืมนี่ญาติของนางสาวมริวัลเนี่ยนะคะคือเธอก็รู้อยู่แล้วแหละว่าไอ้ที่ตะโกนถามไปก็ไม่ได้รับคำตอบหรอก
แต่เนี่ยด้วยอารมณ์แบบนี้ค่ะทีนี้พอหลังจากทำแผนเสร็จเนี่ยนะคะ
ทั้งเหตุของการแทงเด็กปั๊มรวมถึงเหตุของการยิงเพื่อนบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวในเต้ยไปที่สพสามโคกแล้ว
ก็วันนี้เนี่ยนะคะจะนำตัวในเต้ยเนี่ยไปฝากขังต่อศาล
ก็ไปกราบศพด้วยนะคุณนะ
แล้วก็ไปขออโหสิกรรมจากครอบครัวของนางมะลิวันด้วยนะครับ
แล้วก็มอบเงินให้กับครอบครัวของนางมริวัลสามหมื่นบาท
ซึ่งจริงแล้วครอบครัวก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะ
แต่ครอบครัวของนางมริวัลผู้ตายเนี่ยก็ขอความเป็นธรรมจากตำรวจเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าพ่อแม่ของผู้ต้องหาก็แสดงความสำนึกแล้วก็ขอโหสิกรรมให้กับลูกชายด้วย
และทีนี้ก็เดินทางไปที่งานศพของนายกอล์ฟเด็กปั๊มที่เสียชีวิตด้วย
เพื่อไปกราบขอขมาศพด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์อุกอาจแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะโหดร้ายเหมือนกัน
กับการฆ่าสองศพในช่วงข้ามคืนนะครับ